ชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์มาเป็นประจำ
ในช่วงที่จะเติมเต็มความทันสมัยให้แก่คุณ
วันนี้จะเป็นเรื่องราวของการพัฒนาเทคโนโลยี
ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกด้านต่างให้แก่คุณ

เดินทางไปที่ไหนมาไหนแล้วก็กระเป๋าหาย
แต่คราวนี้เทคโนโลยีจะช่วยท่านได้อย่างไร
รวมถึงการออกสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับกระเป๋า
ให้คุณผู้ชมได้ใช้กันมากมายนะครับ
เอาไปดูตัวอย่างของกระเป๋าไฮเทคเหล่านี้
จากคุณจิรภาสุริสุขมีรายงานให้ทราบกันครับ
กระติกน้ำสีส้มที่รูปลักษณ์เหมือนกระติกน้ำเคลื่อนที่ได้ทั่วไป
แต่ภายในกลับแฝงไปด้วยความสะดวกสารพัดที่มากกว่ารักษาความเย็น
แถมยังมีลำโพงบลูทูธไร้สาย ให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนได้อีกด้วยค่ะ
จนสามารถเนรมิตสินค้านี้ให้เกิดขึ้นจริง และวางจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
ส่วนใครที่ชอบเดินทางแล้วเคยเจอกับปัญหากระเป๋าเดินทางหายน้ำหนักเกินบ้าง
พร้อมแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน
ทำให้ผู้ใช้อย่างเราทราบได้ว่ากระเป๋าเดินทางของเรานั้นอยู่ที่ใด
แถมยังเช็คน้ำหนักกระเป๋าได้อีกด้วยค่ะ
เพียงแค่ยกกระเป๋าใบนั้นขึ้นมา
น้ำหนักที่ได้ก็จะแสดงให้เห็นบนสมาร์ทโฟน
รวมถึงยังสั่งเปิดปิดล็อกกระเป๋าได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน
แต่กรณีที่สมาร์ทโฟนของเรานั้นแบตหมด
ก็สามารถชาร์จไฟได้จากกระเป๋าใบนี้ได้เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงโดรนทั่วไปนะคะ ก็จะพบแต่โดรนที่บินได้ค่ะ
แต่เจ้าโดรนลำนี้ค่ะแตกต่างจากโดรนทั่วไปค่ะ

แต่ว่าได้เพิ่มคุณสมบัติให้สามารถกระโดดดีดตัวได้ไกลผ่านทุกสภาพผิว
ผ่านการสั่งงานบนสมาร์ทโฟนค่ะ
มาในรูปแบบของรถวิบากวิ่งสองล้อ
สามารถกระโดดข้ามโต๊ะวิ่งลอดเก้าอี้
หรือวิ่งผ่านพื้นผิวที่ขลุกขะก็สามารถทำได้ค่ะ
เพียงแค่ควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนที่แสดงภาพจากกล้องที่ติดไว้บนโดรนลำนี้
สร้างความสนุกให้กับผู้ใช้ได้ไม่น้อยเลยค่ะ
ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยที่เปลี่ยนลำโพงธรรมดาให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ด้วยการทำส่วนของลำโพงนั้นให้สามารถลอยขึ้นมากลางอากาศได้

กระหึ่มรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา
ทั้งยังสามารถพกพาไปได้ทุกที่
สร้างความสะดวกให้กับผู้ใช้ค่ะ
ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ไอเดียจากอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้ว
เพียงเพิ่มความไฮเทคก็สามารถสร้างความน่าสนใจให้กับอุปกรณ์เหล่านั้นได้มากขึ้นเลยค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน